สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษารา
วันนี้ฝนเปลี่ยนทิศขึ้นมาตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
แต่ว่าภาคอื่นฝนลดลงชัดเจนค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับฝนทำไมฝนเปลี่ยนทิศ
เกิดจากตัวการทางอ้อมก็คือการสลายตัวของพายุเซาลา
ทำให้ร่องฝนถูกดึงขึ้นมาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
และฝนจะตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ดังนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนพื้นที่ริมทะเลระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่ง
เรือเล็กงดเดินเรือไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
และจากแผนที่หน้าจอคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเกือบทุกจังหวัด
เป็นพื้นที่เฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอ่าวไทยและอันดามันโดยเฉพาะจุดที่มีฝน

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะค่ะ
เน้นตกบ่ายถึงค่ำและดึกถึงเช้า
อีกเดือนครึ่งเท่านั้นนะคะจะสิ้นสุดฤดูฝนแล้ว
แต่น้ำที่สำรองตามจุดต่าง
เหมือนว่าจะยังคงไม่เพียงพอในการรับมือภัยแรง
ที่จะเริ่มขึ้นสิ้นปีนี้ค่ะ